คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการจับโรงฆ่าสัตว์เถื่อน

ก็มีการสนที่กำลังกันของเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับกลุ่ม

เจ้าของเขาบอกว่าเนี่ยเปิดมาแบบนี้เป็นสิบปีแล้ว

เพราะว่าขั้นตอนการขออนุญาตมันมีระเบียบขั้นตอนยุ่งยาก

บอกว่าได้ยินเสียงโอ้โห
หวนของสัตว์ถูกเชื่อดถูกฆ่าอยู่นานแล้ว
อยากจะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาจัดการสักทีนะครับ
แล้วดูสิสภาพแบบนี้ค่ะที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอ
โดยนายวิสุทธิ์สารพัฒน์ประสุทธิ์จังหวัดอุบลราชธานี
ก็มีการสนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ทหาร
รวมถึงอาสาสมัครอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ก็ได้บุกไปจับโรงฆ่าชำแหละวัวแล้วก็ควายเถื่อน
อยู่ที่บ้านหนองแก่ตำบลแจระแมที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ
พอคนงานเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะตกใจสิคะ
วิ่งหลบหนีเหลือแค่นางสมจิตหมื่นเท้าอายุหกสิบปี
ที่รับว่าเป็นเจ้าของโรงฆ่าสัตว์
ซึ่งลักษณะของโรงฆ่าสัตว์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมสร้างเป็นแบบอาคารชั้นเดียว
ตั้งอยู่หลังบ้านแล้วก็ใช้ม่านพลาสติกอะค่ะ

แล้วระหว่างที่มีการฆ่าสัตว์การชำแหละเนื้อสัตว์
ก็เอาม่านนี่แหละบังไม่ได้ถูกสุขอนามัยอะไรเลยค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดซากควายที่ชำแหละแล้ว
กองอยู่กับพื้นซีเมนในโรงค่านั่นแหละ
แล้วก็ยังมีซากเนื้อควายที่แช่เอาไว้ในถังน้ำแข็ง
รอการขนย้ายไปส่งให้กับเขียงขายเนื้อ
น้ำหนักรวมทั้งหมดประมาณสักห้าร้อยกิโลกรัม
มูลค่ากว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท
แล้วก็อุปกรณ์ในการชำแหละในการฆ่าเนี่ยรวมทั้งหมดเจ็ดรายการนะคะ

บอกว่าตั้งเป็นโรงฆ่าแล้วก็ชำแหละวัวควายมานานเป็นสิบปีแล้ว
สาเหตุที่ไม่ไปขอให้ถูกต้อง
เพราะว่าระเบียบขั้นตอนมันยุ่งยาก
มันต้องถูกตรวจสอบหลายเรื่องเหลือเกิน

ตั้งเป็นโรงฆ่าสัตว์เถื่อนแทนละกัน
มันก็สกปรกไม่สะอาดไม่ถูกสุขอนามัยแบบนี้นะครับ

ทีนี้ตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาสิคะ
ประกอบกิจการฆ่าสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ชำแหละและตัดแต่งเนื้อสัตว์เพื่อการจำหน่าย
โดยไม่ได้รับการรับรองคุณภาพให้จำหน่าย
และฆ่าสัตว์นอกโรงฆ่าสัตว์

คุณคิดดูสิสิบปีที่ผ่านมา
คนที่เขาไปซื้อคือเขาก็ไม่รู้ไง